ต้องทำบุญกันก่อนนะขวัญนะเสริมบารมีกันหน่อย
เจอเธอที่นั่นขนาดไปไกลถึงฝรั่งเศสก็ยังจะ

เขาเลยนะคะนี่แหละค่ะล่าสุดนะคะแพนเค้กเขมมะนิดไปทำ

มีงานบุญจะไปทุกประเทศค่ะแต่พักหลังเนี่ย การออนทัวร์งาน
บุญของเธอเนี่ยไม่ค่อยได้เห็นหวานใจพี่หมีร่วมทริปด้วยนะคะจะเป็น

ค่ะแล้วก็ทำงานด้วยอะไรอย่างเงี้ยก็เลยบอกว่าโอเคไม่เป็นไรก็เดี๋ยวจัดทริปแบ่งเวลากันเอา
เดี๋ยวใกล้ปีใหม่แล้วเดี๋ยวแพลนอีกทีค่ะ
ทำบุญเยอะถึงจะได้เจอคู่ดี
แล้วก็เรื่องราวดีตลอดเลยนะคะ
พี่หมีไม่ไปไม่เป็นไรค่ะคุณแม่นะตามประกบติดไปด้วยนะคะ ใช่ค่ะ